มันยังไง

เสียงวิทยุใช่ไหม

แล้วลองปราศจากกลิ่นไอของมนุษย์อย่างพวกเรา

ถ้าถามว่าตัวผมเชื่อเรื่องผีมากน้อยขนาดไหนกี่เปอร์เซ็นต์น่ะเหรอ
เป็นคนที่เชื่อเรื่องผีเรื่องลี้ลับ

ระหว่างหลักวิทยาศาสตร์กับความเชื่อเอ็นเอียงไปทางไหนมากกว่ากัน

อย่างที่บอกว่าวิทยาศาสตร์มันก็จะมีบางอันที่ไม่สามารถพิสูจน์สิ่งลี้ลับ
ที่เราเรียกกันว่าเรื่องเหนือธรรมชาติได้ทั้งหมด
อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องเหนือธรรมชาติหรือว่าสิ่งลี้ลับมันก็ไม่สามารถที่จะพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ได้ทั้งหมด
เพราะฉะนั้นมันยังคงอยู่กึ่งกลางระหว่าง ห้าสิบ กับ

เราต้องพูดถึงก่อนว่าตัวช่วยของบางคนไม่เหมือนกัน
บางคนมีตัวช่วยมาตั้งแต่เกิดคือเซนต์ คือสัมผัสพิเศษ
ส่วนตัวผมผมคิดว่ามันไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้เป็นรูปธรรม

แต่มันจะมีอีกแง่มุมหนึ่งก็คือ ตัวช่วยในรูปแบบของวิทยาศาสตร์
ที่บางสถาบันอย่างต่างประเทศเนี่ยเขามีชมรมวิทยาศาสตร์ที่เขาคิดค้นเครื่องมือต่าง
ในการตรวจวัดค่าพลังงานซึ่งเขาไม่ได้เรียกว่าผีโดยตรง
เครื่องพวกนี้มันสามารถตอบโจทย์ได้เป็นรูปธรรมมากกว่า
ผมเป็นคนไม่มีเซนต์ไม่มีสัมผัสพิเศษอะไรเลย
เพราะฉะนั้นเราทำงานทางด้านนี้เราต้องการที่จะหาอะไรสักอย่างหนึ่ง
ที่บ่งบอกว่าถ้าเราไปนยังสถานที่ต่างเนี่ยมันจะมีอะไรที่เป็นตัวชี้นำ
จากคนเห็นผีตามความเชื่ออะไรต่างที่เขามีเซนต์มันก็จะมีเครื่องมือต่าง
ที่เราไปได้มานะครับจากเว็บไซต์ จากการดูรายการผีต่างประเทศ
ที่เขาบอกว่าเขาอ้างว่าสามารถที่จะตรวจจับคลื่นพลังงานต่าง
ถ้าถามว่าเครื่องมือพวกนี้มันแทนอะไรในตัวเราได้บ้าง
อย่างที่บอกคือสิ่งหนึ่งที่มันน่าจะแทนได้คือเซนส์
มันน่าจะแทนได้คือหู
หูของเราคนเราได้รับคลื่นความถี่อีกแบบนึง
ซึ่งไอ้เครื่องพวกนี้มันสามารถที่จะตรวจจับคลื่นความถี่บางอย่าง
หูคนเราไม่สามารถที่ได้ยินได้
อันเป็นแทนลูกตาเราก็มี
เช่นตัวตรวจจับความร้อนที่คนเราไม่สามารถที่จะเห็นหรอกครับ
ว่าตรงนั้นมันมีพลังงานอะไรอยู่หรือเปล่า
มันเป็นเครื่องมือที่เขาใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมซะเป็นส่วนใหญ่
เขาก็เลยเอาไอ้คลื่นความถี่เดียวกันเนี่ยมาย่อเอามาย่อให้มันเล็กลง

มันก็เหมือนกับ เราจัดรายการแล้วไม่มีไมโครโฟน
ผมว่าอุปกรณ์เหล่านี้สำคัญมากๆ
ตอนนี้ที่เรามีเครื่องมืออุปกรณ์จับผีทั้งหมดนะ

คือต้องบอกว่าตอนที่เราตัดสินใจซื้ออุปกรณ์ตัวแรกมา
ดูครั้งแรกแล้วรู้สึกว่า มันต้องซื้อว่ะ

ผมจะอ้างอิงมาจากข้อมูลที่เราพอจะหาได้
เช่นเว็บไซต์เช่นรายการผีต่างประเทศระดับโลก

แล้วเขาก็จะอ้างอิงว่าเขาจะมีเครื่องมือต่าง
ในการเข้าไปตรวจสอบหาคลื่นพลังงานต่างได้

คือเรารู้สึกว่าเฮ้ยสองรายการนี้มันน่าจะ
ใกล้เคียงกับความจริงมากที่สุด

คือสิ่งที่ผมซื้อมาเนี่ย
บางคนอาจจะมองว่าเหมือนของเล่น

ผมซื้อเครื่องแรกมาเนี่ย

มันเป็นเครื่องมือเอาไว้ตรวจวัดอุณหภูมิ

อุณหภูมิทั่วไปอยู่ที่ ยี่สิบหก ห้องนี้เพราะเราเปิดแอร์เย็นมาก
นะครับก็จะเนี่ยจะใช้เรื่องพวกนี้ในการ เวลาไปนอกสถานที่
เราก็อยากรู้ว่าอุณหภูมิปกติทั่วไปเท่าไหร่

จำไม่ผิดเป็นบ้านล้างที่นครปฐม

มันจะมีอยู่จังหวะหนึ่งอะจากอุณหภูมิประมาณสัก ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าอะมันลดลงเหลือเลขตัวเดียวณตอนนั้นเลยซึ่งอากาศบ้านเรามันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะเหลือแค่เลขตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ตัวที่สองที่ได้มาครับมันก็จะเป็นตัวนี้
ตัวนี้เป็นเครื่องตรวจวัดความถี่เสียง

ถ้าเขาจับคลื่นความถี่เสียงอะไรได้นะตอนนั้น
ก็ไม่ได้แปลงออกมาเป็นคำพูด
จนมันเป็นอุปกรณ์ตัวนี้ขึ้นมา

เป็นคลื่นตัวสแกนคลื่นความถี่เสียง

เขาก็ถามผีประมาณว่าอะไรสักอย่าง

แล้วก็เฮ้ยอันนี้เจ๋งว่ะ

มันก็จะมีเสียงที่เราไปถ่ายที่เกาะผี

สวย เป็นเสียงผู้ชาย

ทางต่างประเทศเขาเชื่อกันอย่างนี้ครับว่า

เขาสามารถที่จะส่งคลื่นพลังงานเหล่านี้ออกมาได้

มันก็ต้องใช้เครื่องพวกนี้เข้าไปรับแทน
อันนี้คือตัวเดียวกันแต่เป็นรุ่นใหม่กว่า
แล้วก็อีกอันหนึ่งล่าสุดที่เห็นแล้วชอบ

วันนั้นผมดูแล้วโค้ชเวนเจอร์ใช้เครื่องนี้

พอถ่ายเสร็จปุ๊บมันมีเสียงปี๊
เขาก็เอากล้องนี้หันกลับไปไอ้เครื่องนี้ที่มันวางอยู่มันร้อง
พอมันร้องปุ๊บมันก็มีฟงมีไฟอะไรอย่างเงี้ยผมก็บอกเฮ้ย
ถ้ามันจับสัญญาณอะไรได้ถ้ามีบางสิ่งบางอย่างเข้าไปใกล้มัน
ไฟมันจะแดงขึ้นมา แล้วมันจะมีเสียง ผมก็เลยสั่งซื้อมา
อีกอันหนึ่งอันนี้ก็เป็นเครื่องมือที่ใช้โรงงานในโรงงานอุตสาหกรรมง่ายๆเลยครับ
เป็นกล้องตรวจจับความร้อน
เปิดกล้องขึ้นมาปั๊บเราก็ส่องไปตามที่ต่างนะครับ
แน่นอนว่าถ้าตรงนั้นมันเป็นอุณหภูมิปกติมันมีความร้อน
มันก็จะขึ้นเป็นสีเหลืองสีส้มนั่นคือมีความร้อน
แต่ถ้าอยู่ๆมันกลายเป็นสีน้ำเงินขึ้นมาแสดงว่าเฮ้ยเขามีการดึงอุณหภูมิตรงนั้นมา
ให้มันลดลงแล้วมารวมกลุ่มก้อนกันที่ไหนให้มันกลายเป็นความร้อน
อยู่ที่เราต้องหาให้เจอแค่นั้นเอง มันสนุกตรงนี้
เครื่องมือเหล่านี้มันถูกดัดแปลงมาจากเครื่องมือที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรม
เพราะฉะนั้นมันจะมีผลต่อกระแสไฟฟ้าคลื่นต่างๆคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มันเนี่ย
ไฟพวกนี้มีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นใช้งานได้ดีที่สุดคือสถานที่ที่รกร้าง
ไม่มีผู้คนไม่มีกระแสไฟฟ้าไม่มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใด

ออฟฟิศเนี้ย ถ้าเราพูดถึงตามหลักความจริง มันยังไม่มีคนเข้ามาใช้งานจริงๆจังเลยนะ
ซึ่งก่อนหน้าที่เราจะได้อันนี้มา มันว่างมาไม่รู้ว่ากี่เดือนกี่ปีแล้วก็ไม่รู้
แน่นอนว่ามันปราศจากกลิ่นอายของมนุษย์
เพราะฉะนั้นถ้าอยากลองก็เดี๋ยวจะพาไปลอง หรือผมไปคนเดียว
ลองให้ดูก็ได้ครับ ไม่เอาจริงป่ะ ไม่เคยลอง

นี้มาก่อนนะ งั้นผมเริ่มต้นกันด้วยสองตัวนี้ก็แล้วกันอย่างที่บอกว่ามันเป็นตัวที่ผมคิดว่ามันแม่นยำมากที่สุดตัวนี้เป็นตัววัดอุณหภูมิด้วยเลเซอร์ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกล้องจับความร้อน เดี๋ยวมาลองดูครับ คือวางไว้ห้องนี้ มันจะเป็นสตูดิโออีกอันนึงเอาไว้ถ่ายรายการไว้ถ่ายรายการสามสิบแปด ร้อน
นะ ถามที่แปดถือว่าร้อนนะ
จะโยงไปถึงหลักการของเครื่องมือตัวนี้ที่เขามีความเชื่อกันว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่
ที่เขาเหล่านี้มีการรวบรวมพลังงาน
ดึงเอาพลังงานความร้อนที่มันกระจายอยู่ทั้งห้องเนี้ย
มารวบรวมไว้ที่จุดจุดเดียว แล้วอุณหภูมิตรงอื่นมันเย็นลง
แสดงว่าตรงนั้นน่ะกำลังจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น
ณตอนนี้ที่เราใช้เครื่องมือ
ผมเรียกว่าเป็นเครื่องมือเบื้องต้นพื้นฐานกันแล้วกัน
ในการยิงสแกนไปรอบ
ห้องนี้ไม่พบความผิดปกติใดๆทุกสิ่งทุกอย่าง
คงเดิมคือ สามสิบเจ็ดจุดสอง สามสิบแปด อยู่ประมาณนี้
กล้องจับความร้อนก็ไม่ได้พบอะไรที่มันผิดปกติ

เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนเครื่องมือกันฮะ

ถ้าในระยะใกล้
เห็นไหมฮะ แต่ถ้าสมมุติว่าในระยะไกลเนี่ยมันอาจจะมีไฟอื่นกระพริบ
คลื่นชนิดไหนที่มันจะผ่านคลื่นนี้แล้วเซ็นเซอร์ของมันจับได้

มันอาจจะมีแค่ตรงนี้เซ็นเซอร์ที่อยู่ในตัวเราแค่นี้ที่จะจับได้
แต่ถ้าเป็นพลังงานอย่างอื่นมันอาจจะส่งแสงอย่างอื่นก็ได้

เพราะฉะนั้นเอาไปวางครับ

เครื่องใช้ได้นะ โอ้ขนลุกอะ

แล้วลองปราศจากกลิ่นไอของมนุษย์อย่างพวกเรา
ยังไม่ทันออกห้องร้องขึ้นมานะ

เมื่อกี้พอวางปุ๊บอะ เครื่องมันร้องหยาบเฮ้ย

มันร้องยาวเลยเราก็ไม่รู้ว่าเนี่ย มันหมายถึงอะไร
แต่ที่แน่น่ะเขาน่าจะจับ พลังงานบางสิ่งบางอย่างได้
นี่เราเดินมาตรงนี้นะ ปิดประตูครับ
ข้างในมีกล้องอยู่นะเราตั้งกล้องเอาไว้
เดี๋ยวเราลงไปอีกชั้นหนึ่งครับ เราจะมาลองใช้เครื่องมือตัวนี้
เป็นเครื่องมือสแกนคลื่นความถี่เสียงที่มันสามารถจะกวาดได้ทุกคลื่น
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันข้างล่าง
ก็จะมีของเก็บอยู่เงี้ย จริงแล้วแอร์ก็เปิดได้นะ
แต่เราไม่เปิดเราต้องการความเร็ว

เสียงวิทยุใช่ไหม

เออเสียงอือแบบอันแรกนะ

แต่บางอันน่ะมันจะเป็นจังหวะที่เราคุยกับเขาอะ

เนี่ยออฟฟิศผมผมเช่าเอาไว้
นอกจากพวกผมที่เป็นคนแล้วเนี่ย
มีสิ่งที่ไม่ใช่คนอยู่ในนี้ไหมครับ
ถ้ามีใครที่ไม่ใช่พวกเราอยู่ให้พูดคำว่าใช่ครับ

อันนี้เอาถอยหลังบ้างดีกว่า

หรือมีอะไรอยากพูดกับพวกเราพูดออกมาได้เลยครับ

ไอ้เสียงเหล่านี้ที่มันแทรกมาเราจะแยกออกได้ยังไงวะ

มันไปใช้ในสถานที่ที่มันปราศจากคลื่นวิทยุทุกชนิด
มันจะมีประโยชน์มาก แล้วมันจะแม่นยำมาก
แต่ก็ต้องลุ้นเอาอย่างเดียวว่าไอ้ที่เราถามอะไรไป
แล้วเขาสามารถตอบกลับมาแล้วเป็นคำเดียวกับที่เราถามไปอะ
ถ้ามันตรงกันก็น่าจะได้ความตื่นเต้น
อย่างที่บอกว่าเนี่ยมันมันเหมือนกับเป็นรูปธรรมอย่างหนึ่ง

บอกว่าเออเนี่ยมันเป็นเหมือนกับหลักฐานอย่างหนึ่ง
ที่สามารถจะสื่อสารให้คนดูได้นะครับว่า
ดูลองพิจารณาดูเองแล้วกันว่า
สิ่งที่มันเปล่งเสียงออกมาผ่านเครื่องเครื่องนี้
มันใช่หรือว่าไม่ใช่
ผมว่าคนเรามันมีคำว่างมงาย
หรือว่าคำว่าของชอบส่วนตัวของสะสม

ตาก็ไปสะสมผมทำงานทางด้านนี้เพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยที่ผมจะสะสมของพวกนี้มันไม่ใช่ความงมงาย
เครื่องมือเหล่านี้มันจะบอกคนดูเองว่า
คุณลองตัดสินใจดูก็แล้วกันว่าทำไมเครื่องมือมันถึงดัง
แต่ละคนมีดุลยพินิจแล้วก็วิจารณญาณที่แตกต่างกัน
เพราะฉะนั้นมันคือความชอบส่วนตัว